มาดูเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนน

คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มามาปาดหน้ารถเก๋งคันนี้
แล้วมีทั้งต่อยหมัดใส่แล้วก็เตะกระจกหูช้างค่ะ

ปิ้งลูกชิ้นก็ตกใจคนซื้อลูกคงลูกค้าแถวนั้นตกใจหมดแล้วก็ทุกคนเนี่ยลงความเห็นว่าเมา ใช่เพราะเห็นท่าทางเห็นทรงเขาเป็นแบบนี้
มีการทิ้งท้ายแบบนั้นว่าอย่าให้เจอมึงอีกนะถามคนอื่นเขาก่อนว่าคนอื่นเขาอยากเจอคุณหรือเปล่านะคะชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้

นี่เป็นซอยหลังมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะ
เจ้าของคลิปเขาซื้อลูกชิ้นอยู่พอดีไง
แล้วพอเขาเห็นเหตุการณ์หยิบมือถือมาถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลย
แล้วลงมาต่อว่าคนขับ
มีการกระชากมีการต่อยคนขับ
แล้วก็เตะกระจกหูช้างจนนั่นน่ะมันห้อยต่องแต่งอยู่นะคะ

แต่คนที่เขาแอบถ่ายแล้วเอาคลิปมาลงไว้เนี่ย

อยากได้หลักฐานนี่ไง
หลักฐานจะได้เห็นพฤติกรรมของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เลย
จะได้ดำเนินคดีกับชายหัวร้อนแบบนี้นะคะ